คุณผู้ชมครับในโอกาสครบรอบหนึ่งร้อยปี
ชรการนายกัมพลวัชรพลอดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับ
และได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก
ไทยรัฐจึงได้จัดทำหนังสือกัมพลวัชรพลคนของโลกขึ้นมาครับ
ได้บอกเล่าเรื่องราวประวัตินะครับ
เป็นประวัติของคุณกัมพลวัชรพลที่เต็มไปด้วยเนื้อหาสาระครับ
แล้วก็เป็นแง่คิดของบุคคลที่เป็นผู้สร้างหนังสือพิมพ์ชั้นนำของประเทศ

ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณสุพัตราศรีประชิมครับ
หนังสือกัมพลวัชรพลคนของโลกเขียนโดยวิมลพันธ์ปีตะธวัชชัย
นักหนังสือพิมพ์อาวุโสที่มีความรู้จักกับคุณกัมพลเป็นอย่างดี
โดยร้อยเรียงเรื่องราวชีวิตผอ.กัมพลผ่านการต่อสู้ฝ่าฟันมากมาย
ก่อนจะสร้างอาณาจักรไทยรัฐให้ผงาดขึ้นเป็นหนังสือพิมพ์ชั้นนำของประเทศ
ด้วยความวิริยอุตสาหะจนหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเติบใหญ่
แต่พอกัมพลไม่เคยที่จะลืมตอบแทนสังคม
ด้วยการสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศ
เพื่อให้เด็กในพื้นที่ห่างไกลมีโอกาสทางการศึกษา
จนในที่สุดท่านได้รับยกย่องให้เป็นบุคคลของโลก
โดยยูเนสโก้ประกาศให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก
ผู้มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาและสื่อสารมวลชน
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพัน
ในโอกาสครบรอบร้อยปีชาตการ

และสิ่งที่คุณคนได้รับยกย่องเนี่ย

เพราะคุณกัมพลเนี่ยก็ปิดทองหลังพระ
เกี่ยวกับการศึกษามาเยอะนะ
แล้วการที่ยูเนสโก้เขาได้มามองเห็นคุณค่า
เรายกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก
คุณกัมพลเป็นคนจบปสี่คนเดียว

ไม่มหัศจรรย์ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไร
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ชื่นชมมากเลย

เนี่ย ใครจะ
คิดได้ว่าเขาเดินมาถึงจุดนี้ได้

เราก็จะต้องเอาสิ่งดีงามของท่านเนี่ย

มาเป็นแบบอย่างสอนคนรุ่นหลังต่อไป
หนังสือกัมพลวัชรพลคนของโลก
มีทั้งหมด แปด บทประกอบด้วย
บทที่หนึ่ง นกขมิ้นในไร่ส้ม
บทที่สองข่าวภาพประถมบทข่าวชาวบ้าน
บทที่สามสู่ยุคทองกับเสียงอ่างทอง
บทที่สี่การผงาดของไทยรัฐ
บทที่ห้าเลขที่หนึ่งวิภาวดีรังสิต
บทที่หก ตำนานคนหนังสือพิมพ์
บทที่เจ็ดไทยรัฐวิทยา
และบทที่แปดไทยรัฐมิติใหม่
พิชามนชัยดรุณบรรณาธิการหนังสือกัมพลวัชรพลคนของโลก
บอกเล่าความประทับใจจากการเก็บข้อมูลสัมภาษณ์
บุคคลแวดล้อมผอ.กัมพลสามกลุ่ม
คือครอบครัวบุคคลใกล้ชิด
และผู้ที่ทำงานร่วมกับท่าน
นำมาฉายภาพเพื่อให้เห็นความสำเร็จของผอ.กัมพลในด้านต่างๆ
ทั้งการทำงานและการใช้ชีวิต
ด้วยพื้นฐานของท่านที่บอกว่าท่านเรียนมาน้อยเนี่ย
ซึ่งจะมองว่าบางคนเนี่ยอาจจะเรียนมาน้อย
แต่บอกว่าเรามีทักษะชีวิตสูง
ก็จะไม่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องการศึกษา

บอกเราว่าท่านเนี่ยมองเรื่องของทักษะชีวิต
กับเรื่องของการศึกษาเนี่ยเดินไปคู่กัน
คือคนที่สมบูรณ์จะต้องมีทั้งสองสิ่งนี้นะคะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ที่ทำ
การทำหนังสือเล่มนี้ทำให้เรารู้สึกว่า
นี่แหละคือวิสัยทัศน์ที่แท้จริงของคุณกำพลวัชรพลค่ะ
หนังสือกัมพลวัชรพลคนของโลก
มีเรื่องราวมากมายที่คนรุ่นหลังควรได้เรียนรู้

ทั้งในการทำงานและการดำรงชีวิต
ที่สำคัญคือเรื่องของความอดทน
สู้ชีวิต การหมั่นฝึกฝนตนเอง
ความกระตันยูต่อผู้มีพระคุณ
และการตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
ได้เห็นถึงจิตใจที่ยิ่งใหญ่ของคุณกัมพล
มาโดยตลอดกับวงการสื่อ
แล้วก็ได้รับรู้ถึงชีวิตการต่อสู้
ของความเป็นนักหนังสือพิมพ์
ที่คุณคุณกัมพลต่อสู้มาตั้งแต่เริ่มต้น
แล้วพอพอมาได้อ่านเรื่องราวอะไรต่างๆของคุณกัมพล

แต่สิ่งที่ที่ประทับใจมากที่สุดก็คือว่า
เราว่าคุณกัมพลเป็นผู้ชายที่มหัศจรรย์มาก
การศึกษานะคะที่ที่คุณกำพลได้ได้ ทิ้งไว้มอบไว้ให้กับ
ให้กับสังคมไทยเนี่ยก็คือเรื่องโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
แต่อย่างที่ที่ได้เรียนเมื่อสักครู่ก็คือว่า

การศึกษาที่แท้จริงเนี่ยคือ

แต่ชีวิตของคุณกัมพลเนี่ยเป็นชีวิตที่น่าศึกษา
แล้วก็สมควรอย่างยิ่งสำหรับสำหรับรางวัลนี้
ที่เราคนไทยทุกคนควรจะได้ร่วมกันภาคภูมิใจ
แล้วก็ได้ได้ร่วมกันศึกษาชีวิตของคนคนหนึ่งที่
ที่มีสีสันที่ที่รุ่งโรจน์เจิดจ้าอย่างมากนะคะ
แล้วก็ มาร่วมกันค้นหาคำตอบว่า
ทำไมคุณกำพลวัชรพลเนี่ยท่านถึงได้รับรางวัลนี้นะคะ

สุภัตราศรีปัจฉิมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน